จะให้ดูนะแล้วคุณสืบสกุลคุณผู้ชมช่วยดูคุณว่า
รถบรรทุกเป็นรถห้องเย็นเขาไปมีเรื่องกับรถเก๋งมาก่อนหน้านี้ไหม
ทำไมจังหวะที่แบบขับทีแรกขับตามอยู่นะแล้วพอจะแซงขึ้นไปไปตบแบบนี้ค่ะครับ
อุ้ยไปเลยอะคุณ ดูสิเนี่ยรถห้องเย็นน่ะมาตบตบที่ไม่ใช่เงื้อมือค่ะ ครับ
แต่ไปสะบัดเนี่ยไปหักพวงมาลัยแล้วทำให้รถเก่งดำอะ
ไปกระแทกกับคันขาวที่อยู่เลนขวาแล้วหลังจากนั้นรถห้องเย็นไปเลยจ้า
อ้าวแล้วรถเก๋งดำกับคันขาวอะก็เสียหายสิคะ
งงกันหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้มันเกิดเมื่อวานนะ
เห็นมืดมืดแบบนี้เนี่ยมันเกือบทุ่มแล้วค่ะอยู่ตรงหน้าบางปูนนครเอ่อ
ปูนครที่สมุทรปราการอันนี้เป็นถนนเส้นสุขุมวิทย์นะคุณผู้ชม
แต่เอ๊ะเขามีเรื่องกันมาก่อนไหมรถบรรทุกคันเบอร์เรอที่แรกขับตามรถสีดำอยู่นะ
แต่ไอ้จังหวะที่เหมือนกับไปไปแบบไปจะแซงอะแล้วมันมีจังหวะหักอะ
หักจนรถไปกระแทกกันเองแล้วหลังจากนั้นรถไปเลยค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้เนี่ยเจ้าของคลิปนะเขาส่งไปในเพจข่าวสารเมืองปราการ วี สอง
แล้วก็มีการไปโพสต์ใน ติ๊กต็อก ด้วยเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย
หน้ารถเขาบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดเลยไงคนก็เลยมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยว่าเอ้ย
เพราะอะไรนะมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
หรือว่ารถดำกับรถขาวขับช้าหรือเปล่า
รถใหญ่เขาก็เลยไม่พอใจเพราะตอนแรกรถใหญ่ตามหลังไง

ก็เลยเลือกแซงซ้ายแล้วมันก็มีไปจังหวะไปเบียดแบบนี้ค่ะ
ดูแบบนี้แล้วก็จริงเราก็ต้องให้รถคันนี้
รถใหญ่มารับผิดชอบกับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นด้วยนะ